ในการตั้งพักการเมืองขึ้นมาใหม่หรือพักการเมืองเก่า
จะต้องทำตามระเบียบปฏิบัติที่กำหนดไว้หลายข้อ
ยกตัวอย่างหลักที่กว่าจะมาเป็นพักการเมือง
ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้
เช่นจะต้องมีผู้ร่วมจัดตั้งพักการเมือง
ซึ่งมีอุดมการทางการเมืองในแนวทางเดียวกัน ห้าร้อย คน

ต้องมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆ

มีทุนประเดิมไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท

ต้องร่วมกันจ่ายคนละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
กรณีเป็นพักการเมืองที่มีอยู่เดิมก็ต้องมีทุนประเดิมหนึ่งล้านบาทด้วยเช่นกัน
ผู้ร่วมจัดตั้งพรรคการเมืองต้องจัดประชุมร่วมกัน
โดยมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน คือไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง
เพื่อกำหนดชื่อพรรค อุดมการณ์พรรค นโยบายพรรค
นอกจากนี้จะต้องมีการประชุมเลือกหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค เหรัญญิกพรรค
และคณะกรรมการบริหารพรรคและออกระเบียบข้อบังคับพรรค
ส่วนกรณีเป็นพักการเมืองที่มีอยู่เดิมก็ต้องดำเนินการตามแนวทางนี้เช่นกัน
ต้องจัดตั้งสาขาพรรคในแต่ละภาค สมาชิกในแต่ละภาคต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน
และตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัด ซึ่งสมาชิกประจำจังหวัดต้องมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
ซึ่งการจัดตั้งสาขาพรรคหรือตัวแทนพรรคประจำจังหวัดจะมีส่วนสำคัญ
เพราะการจัดสรรผู้สมัครสสต้องรับฟังความเห็นจากสาขาพรรค
และตัวแทนพรรคประจำจังหวัดและสมาชิกพรรค
สำหรับสมาชิกพรรคการเมืองต้องชำระค่าบำรุงพรรคไม่น้อยกว่า ห้าสิบ บาทต่อปี
กรณีเป็นพรรคการเมืองเดิมก็ต้องให้สมาชิกไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคน

และเพิ่มจำนวนสมาชิก และให้จ่ายค่าบำรุงสมาชิก
เช่น หนึ่ง ปีต้องมี ห้าพัน คน และ สี่ ปีต้องได้หมื่นคน
ที่กล่าวมายังไม่นับรวมรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมาย
ซึ่งมีความคลุมเคลือและเป็นอุปสรรคต่อการนำไปปฏิบัติ
และรายละเอียดปลีกย่อยนี้ล้วนเป็นสาระสำคัญของการจัดตั้งพรรค
เรียกว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามมีสิทธิ์สิ้นสภาพพรรคหรือถูกยุบพรรคได้